ครับอย่างที่นำเรียนคุณผู้ชมไปครับตอนนี้เนี่ย
จังหวัดนครศรีธรรมราชได้รับผลกระทบไปแล้ว สิบห้า อำเภอจาก ยี่สิบสาม อำเภอทั้งหมดนะครับ
แสดงว่าเกินครึ่งของจังหวัดไปแล้วไปติดตามสถานการณ์ล่าสุดนะครับ
จากคุณสุชาดาสิริพงศ์ครับรายงานสดจากจังหวัดนครศรีธรรมราช

ค่ะสถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
ต้องบอกเขาว่ายังคงต้องเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องค่ะซึ่งอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ขณะนี้นะคะ
บริเวณถนนมิตรภาพซึ่งเป็นทางที่จะเดินทางไปที่ตลาดสามอ่า
ตลาดร้อยยอด ตลาดสามร้อยกล้านะคะที่บริเวณนี้ก็มีน้ำท่วมขังตั้งแต่เมื่อวานนี้ที่ผ่านมาค่ะ
ซึ่งตลอดทั้งวันนี้ก็ต้องบอกค่ะว่ามีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องจึงทำให้ประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณนี้ได้รับความเดือดร้อนนะคะ
ใช้ชีวิตลำบากเนื่องจากต้องคอยสูบน้ำออกจากบ้านเรือนของตัวเองนะคะ
ซึ่งมีประชาชนอีกหนึ่งหลังนะคะที่ ตอนนี้กำลังนำปูนนะคะปาสเตอร์เนี่ย
ปิดไว้ที่หน้าบ้านของตัวเองเพื่อที่จะกันไม่ให้น้ำเข้าไปภายในบ้านเนื่องจากเมื่อวานนี้เนี่ย
มีฝนตกลงมาตั้งแต่ช่วงเวลาหกโมงเย็นใช่ไหมคุณพี่คะขออนุญาตค่ะ อันนี้คือคุณพี่ก่อไว้ตั้งแต่ตอนช่วงกี่โมงคะคุณพี่
ประมาณห้าโมงเมื่อวานครับ คือน้ำมันมายังไงคะคุณพี่
ฝนมันตกอยู่หลายวันแล้วครับแล้วก็น้ำมาเร็วมาก
ปกติตรงช่วงแถวนี้คือฝนจะตกทุกวันไหมคะ ช่วงนี้ทุกวันนะครับ
ประมาณสามสี่วันมาแล้วครับตกทุกวันอืม
และที่ต้องต้องคอยแบบเอาปูนปาสเตอร์มาปิดตลอดเวลานี้เป็นเพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่าน้ำมันจะซึมเข้าบ้านตลอดเวลาหรือว่ายังไงคะ ครับ
ถ้าว่าไม่เอาปูนปลาเตอร์ไม่ไม่เอาอินมากั้นมันก็เข้าเต็มบ้านครับของเสียหายหมด
ชาวบ้านในในบริเวณนี้คือได้รับความเดือดร้อนทุกครัวเรือนเลยไหมคะเห็นว่าข้างในนี้มีตลาดด้วย
ครับ เกือบทุกครัวเรือนนะครับต้อง กั้นแบบนี้ตลอด
แล้วก็เป็นแบบนี้มาหลายปีแล้วครับ โอเคขอบคุณค่ะคุณพี่ค่ะซึ่งอย่างที่คุณผู้ชมจะเห็นนะคะ
ก็คือด้านหน้าเนี่ยก็จะได้ปิดก็จะปิดถนนตลอดถนนมิตรภาพเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ถนนสายหลักที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ขณะนี้เป็นถนนนครศรีธรรมราชทุ่งสงศ์นะคะ
ที่จะเดินทางเข้าเมือง ทุ่งสงศ์นั่นเองนะคะตอนนี้ก็ได้มีการปิดตลอดช่วงตั้งแต่มหาลัย
มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะคะสาขานครศรีธรรมราช
ที่ถนนสายหลักเอเชียนะคะที่จะมุ่งหน้าเข้าสู่ตัวเมือง
นครศรีธรรมราชนะคะช่วงตำบลท่าโพ
อำเภอจุลาจุลาพรนะคะระดับน้ำได้เอ่อล้นถนนสูงอยู่ที่ประมาณสามสิบ
เซนติเมตรนะคะได้ไหลเข้าท่วมปั๊มน้ำมันเชลนะคะ
แล้วก็บ้านเรือนของประชาชนบางส่วนชาวบ้านต้องช่วยกันขนของขึ้นที่สูง
รวมถึงบางส่วนนะคะก็ออกมาช่วยกันเก็บเศษไม้
แล้วก็เศษขยะที่พัดมากับน้ำเพื่อให้รถสามารถสัญจรไปมาได้
ซึ่งจากที่เห็นนะคะก็ตอนนี้รถเล็กไม่สามารถสัญจรได้แล้ว
แต่ว่าก็ยังมีรถใหญ่เช่นรถกระบะรถบรรทุกนะคะ
ยังสามารถสัญจรได้อยู่สำหรับความเสียหายตอนนี้นะคะ
จังหวัดนครศรีธรรมราชมีพื้นที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมแล้ว
สิบห้า อำเภอด้วยกัน ประชาชนได้รับผลกระทบกว่า หนึ่งหมื่นหกพัน ครัวเรือนนะคะ
พื้นที่การเกษตรเสียหายไปแล้วกว่าสามแสนไร่ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ
ทาง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทางจังหวัดนครศรีธรรมราช
ได้แจ้งกำชับกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วค่ะว่าถ้าหากมีสถานการณ์ฉุกเฉินอย่างไร
จะแจ้งให้กับประชาชนเพื่อที่จะได้อบพยพออกจากพื้นที่หรือสามารถที่จะ
เตรียมตัวที่จะตั้งรับกับน้ำที่จะไหลเอ่อเข้ามาภายในบ้านของตัวเองได้ทันท่วงทีค่ะ
และนี่ก็คือบรรยากาศสดที่ถนน มิตรภาพนะคะจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ